ค่ะ

บ

พร้อมเนาะอะ

ค่ะ
เอาครับไปเลย ไปเลยครับ
เอาวันนี้ดรเซปิงตัดสินใจมาพาอาแอดมา
เปิดหน้ากับสื่อมวลชนและให้คนดูทั้งประเทศเป็นยังไงบ้าง

ก่อนอื่นผมต้อง

คุณ สื่อมวลชนทุกสำ

และขอ
ขอบคุณ
ณะ นายแพทย์ และ
ทีมงาน ขอ

ผม ตลอดจน

สนใจ และมิตร

ของผม ที่แสดงความ

อีกครั้งหนึ่ง
ที่จะมีเรื่องนี้เกิด

ปิง ดรเซ
ปิง แนะนำให้
ผมได้เจอคณะ
แพทย์ ผู้ที่จะ
ทำ Face Off ศัลยกรรม

เพื่อความดูดี เพื่อเพื่อความ

ที่ผมต้องการให้กับ

ของผม ผมมี
สุขมากครับ เลิกที่จะ
เข้าผ่าตัด

ของศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ผมได้เลิกของวันที่ สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์
จากพระอาจารย์แดงแห่งวัดป้อมรามัน

ให้เลิกไว้ตอนประมาณ
บ่าย ตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงหกโมงเย็น

ผมก็ขอพรจากพระอาจารย์ของผม
และยังมีท่านเจ้าคุณหลวงพ่อหมู

ผมจะต้องไปกราบเท้าแม่ผม

ผมก็บอกผมก็จะไปเสริมสวย

ก็มีผู้สื่อข่าวหลายๆท่านที่ไปส่งผม
ถึงห้องผ่าตัดเลย

กว่าเต็มๆที่ผมอยู่กับ

ผมก็มาพักพื้นสอง

รู้ไหม ว่าข่าวของคุณพ่อ

คึกโครมใหญ่โตมากเลย

ไม่กล้าที่จะเล่าให้ผมฟัง

หาคลิปย้อนหลังมาดู

ถูกกล่าวหาว่าพูดเกินจริง

ให้ปรากฏต่อสื่ออีกครั้งหนึ่ง

ศัลยกรรมใบหน้าเนี่ย มันเป็นสิทธิบุคคลของผม
ผมบอกตรงๆว่า ดรเซียปิงเนี่ย
ไม่ได้พูดไม่ได้โฆษณาเกินความเป็นจริง ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าผมมีความสุข
ที่ผมได้ทำผมตั้งใจมานาน และผมก็โชคดีด้วยนะครับ
ที่ผมได้เจอแพทย์ดี เหตุผลทุกๆวันก็จะมีพยาบาลมารับผม
เพื่อไปทำแผล ผมศัลยกรรมตั้งแต่ศีรษะผม
จนกระทั่งรอบหน้าของผมเนี่ยมีแต่แผลหมด
ผมผ่านคนไข้ของโรงพยาบาล ผมจะได้ยินจาก
คนรอบข้างพูดหลายภาษามาก เท่าที่ผมจำได้
ก็น่าจะมีภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ
ภาษาบ้านใกล้เรือนเคียงของเรา
ฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษ หรืออาจจะเป็นคนเวียดนาม
หรือเป็นคนประเทศลาว ผมแอบภูมิใจครับ

ผมมาถูก สถานที่ที่ผมต้องการอยากศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
มันทำให้ผมวันนี้ต้องมาแถลงข่าว
จริงแล้วผมก็ไม่อยากจะสร้างกระแส
หรือจะคิดว่าตัวผมเองเนี่ยอยากดัง
เพราะชีวิตผมเนี่ยอยู่บนเส้นทางบันเทิงเนี่ย มาสามสิบกว่าปี
ผมก็เชื่อว่าสื่อก็รู้จักผม
มันเป็นความที่ผมต้องการอยากทำ

ณวันนี้เนี่ยมันยี่สิบวันเนี่ย
มันยังไม่ไม่สมกับเวลาที่ผมอยากจะเอาผลงานของแพทย์มาให้ท่านดูหรอก
เพราะมันจะต้องดูแลต้องใช้เวลามากกว่านี้
บังเอิญวันนี้ เป็นวันที่ผมจะต้องไปอาบศพแม่ผม

ผมก็เลยคิดว่าสื่อมวลชนเนี่ยต้องตามไปที่งานแน่นอนเลย
ผมก็กลัวว่าผมจะดูแลท่านสื่อเนี่ย

ไหนผมจะต้องอาบน้ำศพ

แล้วแฟนคลับ ท่านผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์

เป็นเวลาที่ผมเหมาะสม
แม้กระทั่งตอนเช้าจะมีการแถลงข่าว
ก็ยังต้องมีการโยกย้ายที่กัน
แต่ว่าขอกราบขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับ
ที่ก็ให้ความสนใจอยากจะรู้จักปากผม

หมอไทยเรามีความสามารถมากนะฮะ
มันก็สอดคล้อง นะฮะ
กับการที่มีบุคคล

เพื่อศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า

นี่ผมเป็นอาชญากรไปแล้วเหรอครับ

ผมอยากดูดี ผมอยากสดใส

คำพูดไม่กี่พยางทำให้ผมมีความรู้สึกผมขาดความมั่นใจ

นี่ถ้าหากบางถ้าเกิดบางคนต้องไปลบรอยสัก บนร่างกาย

มีจะต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นจอมโจรนะครับ
ผมอยากให้สังคมและสื่อ
ช่วยให้ความยุติธรรมต่อดรเซปิงด้วยครับ

ก็ผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
ถ้าผมจะไปกระชากวัยอย่างลูกผมอายุ สามสิบ เนี่ย
ผมคงอายลูก นะฮะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะมีรูปของผมเนี่ยนะฮะ
ซึ่งท่านก็อาจจะได้เห็นแล้วนะครับ

สูงหน่อยครับ ซ้ายดึงครับบิด

ขอด้านสายด้วยนะครับ

ครับ ใช่ครับ ขอด้านซ้ายด้วยนะคะ
ค่อยๆหมุนเลยค่ะ หมุนไปเลยค่ะโอเคค่ะ ค่อยหมุนไปเลยครับพี่ คุณอาข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังด้วยค่ะก่อนนะ หมุนช้าๆค่ะ อาครับตรงกลางหน่อยครับ ค่อยๆหมุน เดี๋ยวนะครับขอขวาก่อนนิดนึงครับ ช้าๆเลยค่ะ ช้า อันนี้ครับ โอเคค่ะค่อยๆหมุนเลย ค่ะ คุณอา ตรงกลางครับยืนนิ่งๆตรงตรงกลางครับกล้องกลางยืนนิ่งๆโอเคครับ

เราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้านะครับ
แต่จริงแล้วต้องดูจากดวงตานะ
ถึงจะเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ก็ถ้าดูลักษณะใบหน้าผิวพันธุ์
ก็จะเต่งตึงขึ้น นะครับดูจากรอยร่องแก้มนะครับทีนี้ต้อง ดูรอยใต้ ตา ด้วยใช่ค่ะ ผมอายุ ห้าสิบเก้า แล้ว
หน้าผากนี้ก็ตึงขึ้นนะฮะ ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะที่ระบุ
เกี่ยวกับการศัลยกรรมใหญ่ครั้งนี้ก็จะประกอบไปด้วยใบหน้า
กับการที่ได้ เจอแฟนละครแฟน เพลงตาคิ้ว คางและ คอนะคะ ครับฟังเสียงอีก นิดหนึ่งครับ
ที่ผมจะต้องใกล้ชิดเขาตาต่อตาหน้าต่อหน้า
ทุกคนก็อยากได้รับคำชมเชยว่าดูดี
มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแล้วครับในการที่จะทำศัลยกรรมในยุคนี้
สื่อทุกท่านคงจะทราบ แต่บังเอิญผมเนี่ยต้องมาอยู่
เคสของที่ทุกท่านให้ความสนใจว่าทำไมผมถึงกล้าตัดสินใจ
อันนี้ยังต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ลงตัวหรือยัง ก็ยังมีครับ ยังครับ
จริงๆน่ะมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เพราะว่าถ้าท่านดูใกล้ๆผมท่านก็จะเห็นว่าไม่มีรอยแผลอะไร
บนใบหน้าผมมากมายนักนะฮะด้วยการดูแลของพยาบาลและตัวผมเอง
เพราะว่าถ้ากลับไปบ้านเนี่ยผมคนเลี้ยงหมา อาจจะต้องมาคุกคีอาจจะเจอฝุ่น
แล้วอาจจะโดนที่แผลเกิดอาจจะระบมขึ้นมามันก็ต้องเสียเวลาไปใหญ่
ถ้าผมพักอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็จะหนึ่งปลอดเชื้อ
และการดูแล ทานยาทานอาหารตรงเวลา มันก็จะดีสำหรับสุขภาพของผม
วันผมดีมากครับ แต่เมื่อวันที่หนึ่งผมเสียแม่
ผมไม่นึกว่าวันนั้นมันจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะกราบแม่ผม
แต่ว่า ผมร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน

ต้องฝากที่โรงพยาบาลเอาไว้
เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเสีย
พ่อผมเผา และสวดที่วัดมกุฏ กษัตริยาราม
ผมก็อยากให้แม่ผมเผาที่นั่น

ดีครับ ผมจะได้เตรียมตัวทำอะไรได้ทัน

จริงๆก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ

เดี๋ยวผมจะถอดแว่นให้ดูนะครับ
มันก็จะมีรอยริ้วรอยช้ำ
จริงแล้วผมอาจจะต้องใช้เวลาแค่สักเดือนนึง
อันนี้มันแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้นเอง
ฮะ อะไรนะครับ เกิดจากการ ร้องไห้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนี่ต้องดูแลเพิ่มเติมยังไงต้องฉีดเพิ่มไหมหรือว่าต้องปรับ อ๋อไม่ไม่ไม่ฉีดแล้วฮะ
มันอาจจะมีรอยบวมรอยช้ำนะฮะ

ผมต้องจำเป็นใส่วิก

แล้วผมใหม่ที่เขาได้ทำขึ้นมาเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ผมก็คิดเหมือนกันจริงผมก็ไม่อยากใส่วิกหรอก
ไหนก็จะด้วยความเหมาะสมที่อยากจะให้ดูใบหน้าก่อน
แล้วเรื่องผมเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักหกเดือน
ให้โตสัก นิ้วครึ่ง
เคนะครับ คุณสุรชัยคะตลอด เก้า ชั่วโมง
ที่ทำอะค่ะตอนทำกลัวไหมคะแล้วคุณหมอบอกไหมว่าทำอะไรบ้างอะไร
ไม่กลัวเลยครับ เพราะมันเป็นความต้องการและผมมั่นใจ
คือผม ผม ผมพร้อมอะฮะพร้อมทั้งใจและกาย
ผมวัดความดันของผมตั้งแต่ก่อน
ที่จะมีการผ่าตัดจนถึงวันนี้ที่ผมออกมาเนี่ย
ยังไม่เคยผิดปกติเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ผมก็มั่นใจว่าร่างกายของผมเนี่ยแข็งแรง
แล้วก็ทานอาหารที่มีสุขภาพที่ดีอะไรอย่างนี้
นะฮะ รบกวนบอก ตรงไหนบ้างที่ทำมา คุณหมอบอกไหมคะว่าเขาทำอะไรบ้าง
ทั้งศีรษะทั้งหน้าผมหมดเลยนะฮะ
ดังที่อาจจะมีภาพเก่า
ก่อนที่ผมจะแถลงข่าววันที่ก่อนวันที่สิบสองนะฮะ
ทั้งใต้ตา ทั้งศีรษะ

แต่ก็ขอกราบเรียนว่ามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์
แล้วก็เพิ่งทำใต้ตามาได้ห้าวันนี้เอง
สิ่งสำคัญคือร้องไห้จนตาบวม
คือผมเป็นคนอายุมาก
ใต้ตาเนี่ย ใต้ตาเนี่ยผมเป็นถุงน้ำมาก

มันอาจจะไม่เข้าที่

แต่ ยี่สิบ วันเนี่ยเร็วมากแล้วครับ

ซึ่งผมก็แฮปปี้มากครับ

พี่นะคะอาขาอาขา คุณอาค่ะ แล้วก็กล้อง คุณอา

อีกครั้งเหรอคะ ได้ครับ

ยืดลง

คุณอาครับตรงนี้ด้วยครับคุณอา ซ้ายสิครับพี่ ซ้ายครับ

คุณนะครับขอกล้องนี้นิดนึงครับ ขอใส่กับ
เรียกพี่ได้ไหมครับ ค่อยๆหมุนค่ะ ขวาไปซ้ายค่ะค่อยๆหมุนค่ะ ซ้ายทีครับพี่ ด้านซ้ายทีครับซ้ายที
พี่ถือรูปหน่อยนะครับพี่ โอเคครับพี่ แว่น

ครับคุณเบียร์

ครับผมหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้เลยค่ะ
ครับ พี่ครับพี่อาร์นะฮะนี่ครับ

ช้าๆค่ะช้าๆค่ะ
ครับ พี่ค่ะ

หมุนเรื่อยๆเลยครับพี่ ค่ะ ช้าๆ
ค่ะขยับค่ะ

ครับพี่ พี่ครับ

เรียกพี่กันหมดแล้วอะ
คุณพี่คุณพี่ฝั่งนี้ค่ะ คุณพี่ ดีใจ

ครับ ตรงนี้ครับ ค่ะ

ตรงกลางหน่อยค่ะตรงกลางหน่อยค่ะ น้องกลางเลยน้อง คุณพี่ครับ น้อง
คุณพี่กล้องกลางอีกทีครับคุณพี่

ขอบคุณด้วยนะครับผมนะครับ

ครับผม พี่คะ

ครับคุณพี่ครับ

ค่ะเสื้อเทา เสื้อเสื้อเทาใบหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ น้องน้องกล้องนี้ด้วย
กันนะ
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะต่อมาค่ะ
บอกว่าทำทั้งหน้าแล้วก็ทำทั้งศีรษะนี่คือ สามสิบ จุดกับ แปด ส่วนอย่างที่เคยมีข่าวมาจริงหรือเปล่าคะสามารถแจกแจงได้ไหมคะว่าเป็น ก็อันนี้ผมก็บอก

ของ นายแพทย์นะครับ
เขาทำทั้งหน้าหมดฮะท่านจะไม่

รู้สึกของผมเนี่ย ยังไงดีอะ
หมดทั้งหน้าหมดทั้งหัวเนี่ย
ว่าผมขออนุญาตนะฮะ

ผมต้องการ มีความสุข

พอใจแค่เนี้ย นะฮะ หลังจากนี้ต้องดูแลอะไรพิเศษไหมครับ ต้องดูแล อะไรนะครับ

วม ร่องรอยที่มันเกิด
จากการที่ผมร้องไห้ แล้วก็

จะทำยังไงได้นะครับ นายแพทย์สัมพันธ์เลขาธิการแพทยสภาให้สัมภาษณ์กับ Face Off ครับบอกว่า Face Off นะครับเป็นการเปลี่ยนใบหน้าจากคนตายมาใส่คนเป็นนะครับไม่ได้แปลความหมายของดรเซปิงจะว่ายังไงครับตกลงความหมายคือผิดหรือถูกครับ เดี๋ยวให้

ของเลขาแพทยสภาเนี่ยนะกับ

ท่านต้องดู ในความหมาย

ว่าแต่ละท่านมีความหมายอย่างไร ท่าน

คมซึ่งหมอชลหมอชลธิศที่เป็นนายก

ของดรเซปิงเนี่ยคงจะไม่ใช่

คำว่า face off ไม่ใส่ร้ายคนอื่นว่า
ของฉันอยู่ของ ตกลงเราจะยึดถือ ความหมายนิยาม
ในนิยามของทาง
ชาการทางการแพทย์หรือวิชาการทางกฎหมายครับ เอ่อ The request of
เนี่ยนะไปหาไม่มีพระราชบัญญัติใดเลย ได้เขียนตั้งแต่ความว่า Face Off คืออะไร
นะครับเพราะฉะนั้นต่างคนต่างในความหมายของตัว
นะครับ แพทย์เองก็ไม่ได้มีฮะไปดูภาพจากแพทย์เนี่ย สิ่งแพทย์เนี่ยไม่เคยมีเขา face off คืออะไร ไม่ถึงว่าเราในกรณีนี้ นี่เราคนดูเราไม่เราไม่พูดถึงวิชาการทางการแพทย์ใช่ไหมครับกรณีนี้
คือ Face Off ไม่มีไม่มีความหมายทางการแพทย์ไม่มีความหมายตามพระราช

อย่างเราจะดูความหมายอะไรต้องมาดูพจนานุกรมไทย

Face off ภาษาอังกฤษท่านลอง search เข้าไปดีฮะว่าแปลว่าอะไร

ในลักษณะของบอกตัวเองถูกคนอื่นผิดในคิด

คนอื่นจะผิดนะฮะอันนี้อย่าไปมองว่าใครผิดใครถูกครับคุณสุรชัยคะแล้ว
สามารถเปิดเผยได้ไหมคะว่าคุณหมอที่ทำอะชื่ออะไรเพราะว่าหน้าดูดีมากแล้วก็แล้วก็เทคนิควิธีเขาได้บอกไหมคะก่อนทำเพราะปกติมันเป็นหลักการของทางการแพทย์อยู่แล้วว่าจะทำอะไรต้องแจ้งคนไข้ก่อนคุณหมอแจ้งไหมคะว่าทำอะไรและ เรียกว่าอะไรแล้วเปิดเผยชื่อคุณหมอได้ไหม อ๋อ เออ
คือผมบอกตรงว่าทีมแพทย์กว่าสิบคน ไม่รู้ว่าคนไหนบ้าง
คนที่เป็นคน คนที่เป็นคนเซาที่ที่ต้องเป็นคนคนเซา คนที่ทำหน้า
ที่ทำเรื่องหน้าโดยเฉพาะเฉพาะใบหน้าอย่างเดียวเฉพาะที่ทำให้อ่อนเยาว์อะค่ะ ครับ ว่าอะไรยังไงบ้าง ก็
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นทีมแพทย์ทั้งเป็นเป็นทีมหลายคน
แล้วเขาแจ้งไหมคะว่าแล้วเขาแจ้งไหม เขาไม่ไม่ได้แจ้งอ๋อ เราคุยกันว่าผมต้องการอะไร
แล้วเขาบอกไหมคะว่าเขาจะทำอะไรกรีด อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาไม่ได้บอกผมหรอกครับ
แต่ผมบอกว่าโอเคจมูกผมไม่ต้องทำนะ ปากผมไม่ต้องทำนะ คางผมไม่ต้องทำนะ
สิ่งที่ผมต้องการก็คือใบหน้าที่ลบรอยเหี่ยวย่น อะไรที่มันหย่อนคล้อย
นะให้มันกระชับ ดูสดใส และอย่าให้มัน ลุก เกินวัยไปจนกระทั่งอายุ
ให้พอดูดี ท่านก็ทำตามที่ผมต้องการ

การหรือว่าอะไรเราเอาความพึงพอใจเราเป็นตัวตั้ง

ผม แล้วแล้วคุณหมอที่ทำเนี่ยค่ะสิบคนนี่คือคุณหมอที่คือคุณหมอที่ทำเฉพาะส่วนหรือว่าทำทั้งหมดร่วมๆกันคะ ก็
ทำทั้งหมดเนี่ยฮะแล้วก็ก็มีบางกลุ่มก็มาทำเรื่องผม
กลุ่มที่ทำน่ะเยอะแยะหมด แล้วจริงๆผมก็ได้เห็นหน้าคุณหมอเนี่ยเต็มไปหมด

เพราะว่าทางสคบหรืออะไรนะคะเขาก็รวมถึงแพทยสภาเขาก็เหมือนว่าขั้นตอนการทำ
อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่รู้จริงว่าคนไหนทำ
รู้แต่เพียงว่าได้เห็นอะไรยุ่งกันไปหมดแล้วนอน
แล้วจากนั้นผมก็มาตื่นอีกทีหนึ่งก็ตอน หลังจากกว่ากว่า ยี่สิบ ชั่วโมงอะ

แล้วพี่ผู้ชายไปโรงพยาบาลเองไป
ไปลงทะเบียนเป็นผู้ป่วยเอง หรือว่ามีผู้ดำเนินการให้ครับ ครับก็ไปลง

ในกระบวนการทั้งหมดที่ทำอะค่ะเอ่อเสียค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดหลักล้านจริงหรือเปล่าคะ
ต้องเสียครับแน่นอนไม่มีใครทำให้ผมฟรีๆหรอก

ตัวเลขเนี่ยครับว่ามันยังทำไม่เสร็จ นะฮะ
ส่วนหนึ่งที่ผมจ่ายไป อีกส่วนหนึ่ง
ก็อยู่ระดับหลักแสนนะครับ
แต่ว่าจะถึงหลักล้านหรือเปล่าเพราะมันยังรวมอีกหลายอย่างที่ผมจะต้องเข้าไปแก้ไข

ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม ผมก็อยากจะได้เหมือนกัน นะฮะ
แล้วควบคุมอาหารด้วย ถ้าให้ผมไปวิ่งตอนนี้ผมวิ่งไม่ไหวหรอก
ทานอาหารที่ไม่เป็นไขมัน ก็โอเค พอลดได้
ก่อนหน้านี้ผมเตรียมพร้อม ถ้าจะไปดูก่อนหน้านี้สัก สามสี่ เดือนแล้วผมผมยังยังเวียนอย่างนี้อยู่ฮะ
น้ำหนักผมประมาณเก้าสิบห้าโล

สิบ ก็

ไปเรื่อยๆจนเราพอใจใช่ไหม ก็ยังต้อง

ของการโดนหมิ่นประมาทหรือว่าโดนกล่าวหา ไม่หรอก

กรณีเลขาสคบออก

ได้รับจดหมายฉบับแรกคือวันที่

เปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้คือ หนัง

นะไม่ได้เลื่อนนะฮะประเด็นที่

รุณาถึงแม้จะมีเรื่องที่สำคัญ

แม่เสียชีวิตนะคะ แต่ก็ยังอุตส่าห์

กับสังคม แล้วก็

ท่านด้วยนะคะที่ได้กรุณาติดตาม

คำตอบของ Face Off ก็คือคุณพี่สุรชัย
Face Off ในความหมายของเซปิงคือความพอใจของพี่สุรชัย
เมื่อเขามีความสุข อยากได้เท่าไหร่ อยากดีเท่าไหร่
เขามีความสุขเท่านั้น สิ่งนี้สปริงก็มีความสุขกับพี่ด้วยนะคะ
และแน่นอนนะคะว่าวันพรุ่งนี้เซบินก็จะเดินทางไปที่สคบอย่างที่ ท่านทนายอาจารย์ได้บอกไว้เรียบร้อยแล้ว
และในครั้งนี้สปริงมั่นใจมากสปริงไม่ได้ถูกทอดทิ้งค่ะ
มีอาจารย์จำนงชัยมงคลนะคะที่ได้กรุณามาดูแลคดีให้
แน่นอนที่สุดค่ะว่าจากนี้ไปไม่เพียงแต่คดีของตัวเองเท่านั้นที่จะต้อง ดำเนินไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
แต่สุปิงอยากจะลุกขึ้นมา ช่วยผู้บริโภค ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
ถูกหลอกอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไปนะคะ
สิ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อยากให้วงการศัลยกรรมความงามของประเทศไทยของเราเนี่ย
ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เพราะเป็นสิ่งที่ มันสำคัญมากๆกับความปลอดภัยของประชาชนคนไทย
แต่เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องในสังคมของเราในวันนี้ ก็จะขอลุกขึ้นมาทั้งเรื่องคดีตัวเอง และก็เรื่องที่กำลังจะบอกจากนี้ไปด้วยนะคะ

ในเรื่องของคุณน็อตกฤติน ได้รับการทำศัลยกรรมใบหน้า จากคุณหมอ
และคุณหมอไม่ได้ทำให้ใช้พยาบาลและคนอื่นเป็นการผ่าตัดให้กับคุณน็อต
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สังคมควรต้องได้รับรู้นะคะ

ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ หันมาขวาด้วยครับ

นะคะ ค่ะ ยังไม่

ด้านหน้าเลยครับ ดรครับตรงนี้เลยครับ อันนี้ครับอันนี้ด้วยครับ ดรครับดรครับขอตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็อยาก
จะให้ ใน

ที่ต้องการทำศัลยกรรมความงามของ
ไทยค่ะ ไปสคบกี่โมงคะ สิบโมงเช้าค่ะ ตามที่ได้รับหนังสือเรียน พบเลขาโดยโดยตรง
เชิญค่ะ ขอคำถามสุดท้ายครับ ที่ทำแล้วจะอยู่ได้นานขนาดไหนครับ สิ่งที่ทำให้กับคุณสุร
ก็ไม่ได้มีการรับรองจากหมอนะฮะ จาก
นี่แหละครับเรื่องของการแถลงข่าวสด
แล้วก็ได้เห็นหน้าใบหน้าของพี่สุรชัย

เพราะว่าจริงแล้วพี่สุรชัยเกิดปี
ถ้าปีนี้ครบเดือนสิงหาก็หกสิบแล้วนะ

ใช่ครับวันนี้บอกไปหน้าพี่ก็กลับมาหนุ่มอีกแล้ว

ก็คือหนึ่งเรื่องของความไม่สบายใจ
สุรชัยก็บอกมาบอกว่าจริงแล้ว

ในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ
คุณสุรชัยเองก็ยืนยันว่ามีความสุขและพึงพอใจ
ที่เข้ารับการรักษาศัลยกรรมบนใบหน้า

ใช่นะครับแล้วก็ขอความยุติธรรม

ประเด็นที่สองเรื่องของการทำศัลยกรรมออกมา

ใช่ค่ะแต่ว่าก็ผ่าตัดไปแค่ได้แค่ถุงใต้ตา
ผ่าตัดไปเพียงห้าวันเท่านั้นนะคะ
รวมทั้งเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาครับ
สูญเสียคุณแม่ด้วยก็ทำให้ร้องไห้ทำให้สภาพ
ต้องรอฟื้นฟูร่างกายต้องรอพัก ฟื้นอีกสักระยะ จริงๆ ผมโชคดีที่ ผมเป็น คนที่หาหาย
หนังตาที่ตกลงมาไม่เห็นแล้วนะครับ
แล้วก็ใต้ตาถุงใต้ตาเนี่ยซึ่งจะเห็นชัดเวลา
ถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วใต้ตาจะหย่อนคล้อย อันนี้ไม่เห็นแล้วนะ ความตึงของผิวพรรณใช่ค่ะ
นะครับเรื่องของคางเรื่องของรอยตีนกาหายไปหมดนะฮะ ครับ ส่วนเรื่องของผมนะคะก็อธิบายว่าที่ไม่ได้เปิดเผยแล้ววันนี้จะต้องใส่วิกมา
ก็เพราะว่าผมที่ปลูกใหม่เข้าไปตอนนี้
ยาวอยู่ที่ประมาณไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตร
ก็จะไม่เท่ากันกับผมเดิมที่มีอยู่
ต้องใช้เวลาประมาณหกเดือนนะคะถึงจะสามารถจัดทรงได้

และตอนนี้การแถลงข่าวเสร็จสิ้นนะครับ ก็ไม่ทราบว่าพี่สุรชัยเขาจะไปทำซิกแพคอีกหรือเปล่า เห็นเห็นพูด